แล้วก็เขียนเลยบอกว่าอุ้ยตอนแรกดูทรงแล้วเนี่ย

มีการขับรถขี่รถย้อนสอนบนมอเตอร์เวย์

เขาบอกว่าบู้กันไปบู้กันมา
จากหนังบู๊กลายเป็นหนังชีวิตซะงั้นค่ะ
หลังจากที่ตำรวจทางหลวงไปรวบตัวได้

น้ำตาท่วมโรงพักเลยทีเดียว
ไปดูกันหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ช่วยแล้วตำรวจก็ช่วยแล้วเดี๋ยวก็ออกค่าเขาออกค่าปรับให้ด้วยนะ เออเออเขาออกค่าปรับให้ด้วยนะ ไม่ไม่ต้องนั่นหรอก
ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวกลับบ้าน นะเพราะเราไม่รู้เราไม่รู้จะทำยังไง นะเออ แล้วก็กลับกลับไปสู้ชีวิตนะอย่าไปท้อนะสู้ชีวิตต่อไป นะเออเออโอเคโอเคโอเค ตำรวจถึงขั้นต้องปลอบประโลม

คนโพสต์เนี่ยเขาโพสต์แล้วก็เขียนบอกว่า
ตอนแรกคิดว่าคิวบูตอนจบสุดท้ายหนังชีวิต
ทางที่ต้องเลือกระหว่างหน้าที่ตามกฎหมาย
กับคำว่าผู้พิทักษ์สันติราช
สุดท้ายจบแบบ happy ending โอ้โหนี่เป็น teaser หนังเลยนะ
เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นก็ตรงที่ว่ารถสายตรวจตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์ค่ะ
ได้รับแจ้งมาว่ามีกระบะขับย้อนสอนบริเวณกิโลเมตรที่ แปดสิบเก้า ขาเข้ากรุงเทพ
ตำรวจไปตรวจสอบเลยกะว่าคนขับไม่เมาเหล้าก็เมายาแน่
คนดีที่ไหนจะกล้าขับย้อนสอนบนมอเตอร์เวย์คุณมันอันตราย
งานนี้ต้องใช้กำลังเข้าจับกลุ่มแน่นอน สุดท้ายไปสกัดได้ที่ด่านบางพระสองค่ะ
เห็นในรถมากันสองคนแล้วคนขับก็ไม่มีท่าทีขัดขืนด้วย
พอเห็นตำรวจเอาแต่ร้องไห้ค่ะตำรวจตอนแรกกะไปบู๊เต็มที่ ค่ะ
งงก็เลยค่อยพูดคุยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมคุณถึงขับรถย้อนสอนหลายกิโลแบบนี้ คนขับตอบทั้งน้ำตานองหน้าบอกว่า
จะไปหาญาติแถวภูทรภาคสองจะเอาทะเบียนรถไปจำนำ
เพราะจะต้องเอาเงินมาซ่อมรถที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายถามว่าซ่อมไปทำอะไร
ซ่อมไปขายค่ะ เขาบอกเขาหมดหนทางแล้ว
ของเก่าได้บ้างไม่ได้บ้างแถมยังขับหลงเข้าด่านขึ้นมา
ขับไปน้ำมันก็จะหมดถ้าขับต่อไปแล้วน้ำมันหมดเนี่ย
เข็นกันแน่นอนเงินก็ไม่มีติดตัวสักบาทเดียว
หาทางออกไม่เจอตัดสินใจก็ออกทางเข้ากันแล้วกัน
กลับรถเลยแล้วก็ย้อนสอนกลับไปทางเดิม
แล้วจนตำรวจจับเนี่ยแหละค่ะเขาพูดอย่างสิ้นหวังเลยนะว่า
พี่จะจับผมขังก็จับเถอะพี่ผมหมดหนทางแล้วจริง
ตำรวจนะใจวูบแล้วนะใจอ่อนแล้วนะ
แต่ก็ต้องทำตามหน้าที่ขอตรวจปัสสาวะขอตรวจแอลกอฮอล
ตรวจสารเสพติดไม่มีเลยผู้ชายคนนี้ไม่ได้เมา
ไม่เมายาไม่เมาเหล้าไม่ได้เมาอะไรทั้งสิ้น
กลายเป็นเมามรสุมชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับเขา
แล้วเขาหาทางออกไม่ได้ค่ะตามหน้าที่ยังไงตำรวจต้องจับปรับ
แต่เขาไม่มีอะไรจะให้แล้วสิ้นเนื้อประดาตัวขนาดนี้
ที่บอกว่า happy ending เป็นยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
เราจิตใจเราเข้มแข็งกว่าเขาเนอะ
ทีนี้เราต้องดูแลเขาดีนะน้องนะอย่าทิ้งกัน
ดูแลเขาไปเพราะว่าเขาเองก็ดูค่อนข้างจะเป็นโรคซึมเศร้า
เอออย่าไปทิ้งเขานะโอกาสที่เขาจะจะนั่นจะทำร้ายตัวเองอะไร
เราต้องพาไปรักษานะครับและส่วนส่วนวันนี้เนี่ย
ที่เราขับรถย้อนสอนมาเนี่ยนะอ่า

ทีนี้ตำรวจเราเนี่ยเราก็รวมตังค์กันนะครับ
ออกค่าปรับให้เรานะอ่าไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตำรวจมีหน้าที่ที่ดูแลประชาชนอยู่แล้วนะดูแลกัน
ทีเนี้ย พี่ก็ไม่ได้มีตังค์เยอะนะ อันนี้พี่ให้เราไปกินข้าว
ขอบคุณค่ะ นะเออเออ ตังค์พี่ก็ไม่ได้มีนะ
เงินเดือนพี่ก็น้อยนะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
แล้วก็เดี๋ยวเรื่องน้ำมงน้ำมันเดี๋ยวก็คงจะเดี๋ยวถ้าน้ำมันหมด
เดี๋ยวก็คงจะขอมาอีกมีพี่ขออีกร้อยดีวะ ให้ค่าน้ำ

ตำรวจก็วุ่นวายแต่เช้าเลยเพราะเราสองคนนี่แหละ
แต่ว่าในเมื่อเราเห็น ว่าเราลำบาก
แล้วเราก็ด้วยความไม่รู้ด้วยความที่ว่าเราไม่นั่น
แล้วเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตำรวจเราก็ช่วยค่าน้ำมันอีกสามร้อย
แล้วไอ้ตังค์หนึ่งร้อยนี่ไปกินข้าวนะ เนี่ยคุณ

ผมมีร้อยเดียวพี่มีอีกไหมขอขออีกร้อยหนึ่ง
คือขอกันตรงนั้นเลยให้เห็นกันเลยคือ

ผมก็ไม่ได้มีเงินเยอะพี่ก็ไม่ได้มีเยอะนะ

อยากช่วยเท่าที่ช่วยได้เห็นใจ
เพราะว่า ในฐานะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นตำรวจอะ
ต้องดูแลประชาชนในทุกเรื่อง
นี่คนเข้ามาแห่ชื่นชม

แล้วก็ยกย่องการกระทำของตำรวจนายนี้
และตำรวจโรงพักนี้กันมากเลยนะคะ
ที่หน้าที่ตัวเองก็ทำคือต้องปรับจริง
แต่ก็ช่วยเหลือคนที่เขาสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยกัน
เอ้ามาคนละร้อยสองร้อย
หยิบจับแบ่งกันรวมตัวนี่คือเงินตำรวจทั้งนั้นเลยนะ

ชื่นชมแล้วก็ยกย่อง ตำรวจแบบนี้มากๆนะคะ ค่ะ

คือจำเอาไว้แล้วก็เอาอันนี้แหละไปเป็นแรงใจเป็นพลังใจในการสู้ชีวิตกันนะคะ